ไปติดตามบทสัมภาษณ์ของคุณเนวินชิดชอบกันนะครับ

แล้วก็ได้กระแสพอสมควรเกี่ยวกับการพูดถึงการบริหารงาน
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลกับความล้มเหลว
บอกว่าจะต้องแก้ตรงไหนอย่างไรในมุมมองของคุณเนวิน

คือใต้คอมเมนต์ของคลิปนั้นเนี่ยมันมีการสนับสนุนให้คุณเนวิน
เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
คุณเดวินบอกเลยนะครับว่าที่ออกมาสัมภาษณ์เนี่ย
ไม่ต้องการว่าจะบอกว่าตัวเองดีแล้วจะบริหารงานสมาคมกีฬาฟุตบอลได้
ไม่ต้องการแบบนั้นมีความสุขดีในการทำงานกับบุรีรำครับ
เรื่องของการปลดนะครับทางโค้ชโย่ง
จริงคำนี้เนี่ยนะครับจากการพูดคุยกันเนี่ย
เป็นการจบได้ดีทั้งสองฝ่ายนะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจใหม่ก็คือ
ใช้คำว่ายุติบทบาทการทำหน้าที่ของทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
กับการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนชุดเอเชียนเกมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
จากกันด้วยดีนะครับ ก็กระแสเรื่องของความไม่พอใจ
ประกอบกับคลิปของคุณเนวินชิดชอบที่มีความยาวประมาณสิบห้านาที
ก็พูดถึงความล้มเหลวของทีมชาติไทยในชุดเอเชียนเกม
คุณเนวินนะครับก็ไปทราบข่าวว่าหลังจากออกคลิปนี้ไป
แล้วก็จากกันด้วยดีแล้วก็บอกว่า
ถ้าเป็นเรื่องจริงแบบนั้นนะครับตอนที่รู้ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
สมาคมกีฬาฟุตบอลที่จะมีการปรับโครงสร้างใหม่
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเขาเองนั้นที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่อยากเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
แห่งประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ ผมถูกด่าที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เดียวพอแล้วครับ นะครับผมมีความสุขกับการทำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ในทางอ้อม
อย่างไรก็ตามแต่นักฟุตบอลของบุรีรัมยูเนเต็ดทุกคน
ตั้งแต่อาคาเดมี่จนมาถึงชุดใหญ่
พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับสมาคม
ในการทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นเจ้าอาเซียน
และกลับมาเป็นท็อปไฟต์ของเอเชียให้ได้
อันนั้นคือความตั้งใจของผมที่พร้อมสนับสนุนสมาคมครับ

สัมภาษณ์คุณเนวินที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ
เข้าใจว่าจะต้องถูกปลดนะครับไปด้วย
แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับถามไปถามมาแล้วเนี่ยความจริงก็คือว่า
ซึ่งสื่อมวลชนจะเข้าใจผิดแล้วก็สับสนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่

ซึ่งผู้อำนวยการนะครับจะมาช่วยเติมเต็มการทำหน้าที่ของประธานเทคนิคให้สมบูรณ์ขึ้น
ก็เป็นผลดีกับการทำงานของทีมชาติในชุดต่างมากกว่า
แล้วก็เรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วตอนแรกนะครับตัว
เป็นผู้ในการฝ่ายเทคนิคแต่ว่าไม่มีการยืนยัน
กระแสข่าวก็คือว่าลิงคินชอนจะส่งเรื่องของข้อมูลสถิติ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เก็บข้อมูลของทีมชาติทุกชุดอยู่แล้ว
แล้วก็จะเอานะครับเอาตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคเนี่ย
ช่วยในการสัญหาคนก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไร
วันที่ห้ากันยายนนี้คงจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ